แล้วก็ต้องคิดให้ดีวางแผนให้รอบครอบกันซะหน่อยนะครับ

ใช่นะครับหน้าฝนมาพอดีนะครับ
ก็มีประเพณีท้องถิ่นนะครับดั้งเดิมนะครับ
เป็นที่จังหวัดพยาวนะครับคุณผู้ชมครับ

เป็นประเพณีเลี้ยงผีครับผม

เป็นประเพณีที่เกิดขึ้นที่บ้านของ

ที่บ้านของนางสายทองหนองลิ่งนะฮะ

โดยมีบรรดาร่างทรงผีมดหรือผีเมง

ร่ายรำออกลีลากันอย่างสนุกสนานล่ะครับ

แต่ว่าไม่แสดงท่าทีเน็ต

ดูสิครับแม่ดูแล้วก็ถือได้ว่า

ถือเป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่สำคัญของชาวล้านนา

พระคุณบรรพบรุษที่ได้ให้ชีวิต
และความเป็นอยู่ที่ดีจนถึงปัจจุบัน

บุรีผลไม้น้ำมะพร้าว

และขนมต่างนำมาตั้งไว้ผีไว้

หรือว่าผีปู่ผีย่าผีหอ
ผีเรือนและผีเจ้าพ่อต่าง

ทั้งนี้การฟ้อนผีมดผีเมง

เพื่อสังเวยผีบรรพบรุษนะครับ
สันนิษฐานว่ารับมาจากชาวมอน

ชาวมอนในภาษาล้านนา

ตามสายตระกูลตระกูลต่างนะครับ

สืบเชื้อสายมาจากชาวไทยใหญ่
ส่วนผีเมงก็คือผีระดับแม่ทัพในกอง
สืบเชื้อสายจากชาวมอนนะครับ

ที่ยังเห็นอยู่นะครับ

เจอกันแน่ครับผมเจอกันแน่นอนนะครับ

รอยยิ้มยิ้มพิชิตความเครียดนะครับ
ช่วงนี้ผมต้องขออนุญาตไปก่อนนะ